วันนี้มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่ปัตตานีด้วย
สามอำเภอเลยนะคะเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันด้วย
มีการโรยตะปูเรือใบแล้วก็มีอาวุธปืนมีลูกกระสุนเนี่ยเจออยู่
มีปลอกกระสุนปืนเจออยู่ด้วยนะคะโดยจุดแรกค่ะกลางดึกประมาณสักตีหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิทยุภูทรจังหวัดปัตตานีเนี่ยได้รับแจ้งมาว่า
แล้วก็เผายางรถยนต์และใช้อาวุธปืนในสามอำเภอ
แต่ว่าไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
ธนาคารอิสลามซึ่งตั้งอยู่ริมกำแพงโรงเรียนมูลนิธิอาศิสถานตำบลนาประดู่
จุดนี้ได้เงินไปด้วยค่ะได้ไปทั้งตู้เกลี้ยงตู้เลย
แล้วตรงจุดนี้แหละค่ะที่คนร้ายเนี่ยเอายางรถยนต์เนี่ยลากขึ้นมาเผากลางถนนเลย
เผาด้วยกันสามจุดจุดแรกคือถนนสายสี่ศูนย์เก้าหน้าโรงเรียนที่เกิดเหตุ
จุดที่สองบนถนนสายสี่สองบ้านชะเมาตำบลนาเกต
ชลประธานบ้านโพตำบลนาเกต
โคกโพรวมแล้วเนี่ยทั้งระเบิดและเผายางรถยนต์

แรงระเบิดทำให้ตู้ เอ ที เอ็ม ได้รับความเสียหาย
แต่ว่าคนร้ายไม่ได้ได้เงินไปนะคะ และจุดที่สามคือที่อำเภอสายบุรีค่ะ
คนร้ายลอบวางระเบิดตู้เอทีเอ็มธนาคารอิสลามเหมือนกันตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนศาสนศึกษาที่ตำบลตะบิ้ง
แรงระเบิดทำให้ตู้ เอ ที เอ็ม และกำแพงโรงเรียนพังเสียหาย แต่จุดนี้คนร้ายไม่ได้เงินไปค่ะ
อืมหลังเกิดเหตุพลตรีปิยพงศ์วงจันทร์ ผู้บัญชาการเฉพาะกิจปัตตานีนะคะ
และพลตำรวจตรีปียวัตรเฉลิมศรีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
นำกำลังเจ้าหน้าที่สามฝ่ายและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดไปตรวจสอบ
ไปที่โคกโพระหว่างทางก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
ประมาณสักสามร้อยเมตรครับมีเศษซากยางรถยนต์ที่ถูกเผา
มีปลอกกระสุนปืนอากาศและลูกซองกระจายอยู่กลางถนน
แล้วก็มีตะปูเรือใบถูกโรยอยู่บนถนนด้วย ก็เลยต้องทำการปิดเส้นทางแล้วก็เคลียร์พื้นที่นะคะ
พลตำรวจตรีปียวัตรบอกว่าตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบสวนเบื้องต้นแล้ว
จุดที่โคกโพเนี่ยคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบคนค่ะอืม
โดยแบ่งกำลังกันก่อเหตุสองชุดด้วยกันชุดแรกจะนำระเบิดแสวงเครื่อง
น้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมไปวางที่ตู้เอทีเอ็ม
จากนั้นจุดชนวนระเบิดด้วยสายไฟแล้วก็กวาดเงินภายในตู้ เอ ที เอ็ม ไปทั้งหมด
ส่วนคนร้ายอีกชุดหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เอายางรถยนต์ไปเผา
ไปโรยตะปูเรือใบเพื่อจะปิดเส้นทางไม่ให้เจ้าหน้าที่ไล่ติดตาม
และก่อนหลบหนียังได้มีการยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่เพื่อเปิดทางด้วย ส่วนที่อำเภอยะรังนะคะ
คนร้ายก็ลอบวางระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัมจุดชนวนด้วยสายไฟ
ตรงนี้คาดว่าน่าจะมีคนร้ายประมาณห้าคนค่ะและมีการจับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
มัดมือมัดเท้าขโมยปืนลูกซองไปด้วยแต่อย่างที่บอกว่าจุดตรงนี้ก็ไม่ได้เงินไปนะคะ
ส่วนที่อำเภอสายบุรีคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องแบบตั้งเวลาเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ได้เงินไปซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสามอำเภอนี้
อย่างที่บอกว่าไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ
ส่วนประชาชนที่อาศัยอยู่ภายในร้านขายของชำที่ได้รับความเสียหายที่อำเภอโคกโพจุดแรกเนี่ย
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุตีหนึ่งคนอยู่ในบ้านครบเลยทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กหกคนหกชีวิตกำลังหลับสบายเลย
อยู่ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นค่ะทุกคนก็ตกใจร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว
แล้วก็นอนหมอบหลบอยู่ในบ้านไม่กล้าออกมาเพราะกลัวว่าจะโดนลูกหลง
เมื่อคืนแล้วพูดเป็นเสียงอะไร ยังไม่รู้เพราะว่าหูอื้อหมดเลย อ๋อ มันรู้ตอนไหนอะ มารู้ตอนได้ยินเสียงปะทะกันก็เลยไม่กล้าออกไปไหน
ก็เลยนอนนั่งกอดกันอยู่ในครัว นั่งหมอบกันอยู่ในครัวไม่ได้ออกไปไหน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้อง ระดมกำลังในการติดตามตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสามอำเภอนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งจากการสอบพยานเนี่ยให้การว่าคนร้ายแต่งชุดดำปิดบังใบหน้านะฮะแล้วก็มีอาวุธมาด้วยนะครับ
โดยตอนนี้จากการสืบสวนพอจะทราบตัวกลุ่มคนร้ายแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ก็กำลังไล่ตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ประวัติอยู่นะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่เคยก่อคดีความมั่นคงในพื้นที่หรือไม่นะฮะ
แต่ก็ต้องบอกว่าอุกอาจมาก ใช่ค่ะเพราะว่าก่อเหตุใกล้กับโรงเรียนทุกที่เลยแล้วก็มากันหลายคนด้วยนะคะ